ชาวบ้านตกใจดิจะไปหาปลาอยู่ในคลองคู่เมือง
จะเอาปลาเนี่ยเอาไปทำอาหารทำกับข้าวกิน
ปรากฏไอ้สิ่งที่เจอไม่ใช่ปลาแต่กลายเป็นศพคน
ตอนแรกเห็นลอยมาเข้าใจคิดว่าเป็นหุ่น
อุตส่าห์เอาไม้อะ ไปทิ่มทิ่มทิ่มเฮ้ยศพ
พอเป็นศพแบบนี้ช็อกนะคะทำไมถึงเจอศพคน
ลอยมาในคลองแบบนี้อยู่ใกล้กับวัดด้วย
ค่ะคุณผู้ชมดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
นี่คือคลองคูเมืองค่ะของวัดบูรพาพิราม
อยู่ตรงเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
ไปพบศพทราบต่อมาว่าเป็นผู้หญิง
สภาพศพเนี่ยลอยคว่ำหน้าใส่เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีเทา
กระปายสะพายกระเป๋าผ้าสีดำ
ทีนี้พอดูในกระเป๋าคุณผู้ชมมันมีทั้งเงินสด
เงินสดนี้เยอะพอสมควร หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
แล้วมีโทรศัพท์มือถือด้วยหนึ่งเครื่อง

เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเอาเงินสดที่พบในกระเป๋า
ออกมาวางแบร์กลางแบบนี้บนพื้นถนน
เพราะต้องมานับว่ามีจำนวนเงินเท่าไหร่
แล้วเจอกุญแจบ้านเจอบัตรประชาชนเนี่ย
ระบุชื่อเอาไว้ว่านางสาววันดีสถานอาจอายุ สี่สิบ ปี
ก็เลยทราบเบื้องต้นแบบนี้ว่า
เป็นนักร้องประจำวงหมอลำคณะหนึ่งอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
กู้ภัยเองนำร่างขึ้นมาจากคลองแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ประสานแพทย์เวรจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานต้องมาชันสูตรพลิกศพนะคะ
ถามชาวบ้านอย่างที่บอกชาวบ้านที่มาหาปลาค่ะ
บอกก่อนเกิดเหตุหวานแหหาปลาอยู่ดี

เอาไม้ไปเขียดูอ้าวกลายเป็นศพคน
แต่ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องไปติดต่อญาติก่อนนะคะ
ซึ่งก็ต้องตรวจเบื้องต้นและชนะสูตรว่า
ตัวบัตรประชาชนที่ระบุชื่อนี้ใช่ศพหรือไม่

เดี๋ยวตามความคืบหน้ามาให้ค่ะ